คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับปุยไฟนัทพัฒน์และแฟนหนุ่มนอกวงการคุณตามนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยได้เข้าพิธีวิวากันไปเรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศนี้บอกเลยว่าอบอุ่นมากชื่นมื้นสุดนะคะ

ค่ะมีญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานในช่วงสวมแหวนด้วย
ซึ่งตามภาพอย่างที่พี่แจ๊คบอกค่ะมีผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงอย่างพี่ไก่วรายุทธ์มาร่วมงานนี้ด้วย
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับปุ๋ยไฟล์และหนุ่มตามด้วยนะ
ล่องเรือไปนะคะก็จริงก่อนหน้านี้ได้เจอไฟล์ก่อนที่จะโควิดเนี่ยค่ะแล้วก็ไฟล์บอกว่าจะแต่งงาน
แล้วว่าจะชวนไปอดไปเลยมีพี่ตุ๋ยพี่แจ๊คนี่แหละคือเจอแบบบ้านอยู่ใกล้กันอะ
ก็จะไปนะคะขอแสงความดีด้วยนะคะไว้โอกาสเหมาะ
เดี๋ยวค่อยไปปาตรงปาร์ตี้กันเนาะ
สาวสวยมากลืมบอกสวยจริง